คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ระทึกนี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
คือชาวบ้านเขาภาวะว่าจะเป็นอาถรรพ์
ว่าไม่มีการบวงสวงเจ้าที่ป่าช้าก่อนหรือเปล่า
เพราะว่ารถเครนที่ไปรื้อเมนเผาศพ

เพราะว่ารถไปล้มฟาดทั้งเมนทั้งหลังคาของสาราการประเรียน
ขณะที่ตัวรถเครนมันลอยขึ้นเลย

เหมือนกับมันดึงตรงส่วนหัวเครน
แล้วดูสิส่วนตัวรถเครนส่วนที่ควบคุมมันลอยขึ้นแบบนี้เลยค่ะ
เลยนะฮะแล้วก็สาราเมนก็พังเสียหาย
แล้วปล่องของเมนก็ล้มไปฟาดสาราการประเรียนด้วย
ใช่ค่ะ ชาวบ้านลือเลยเป็นอาถรรพ์แน่
ทำอะไรไม่ขอเจ้าที่เจ้าทางซะก่อนนะฮะ
เขาบอกว่าต้องมีพิธีเส้นไหว้ก่อนหรือเปล่า
แล้วนี่คนที่ขับรถเครนไม่ได้ทำพิธีหรือเปล่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานค่ะ

ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนนั้นที่รถเคนขนาดใหญ่กำลังปฏิบัติงานอยู่
ก็ไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าจะเกิดเหตุการณ์

เพราะว่าเครนเนี่ยจริงเขากำลังยกปล่องเมนอยู่นะ

แล้วตัวรถสิบล้อเนี่ยมันก็ กลายเป็นว่า
ตัวรถสิบล้อมันก็ขึ้นไปทั้งคันเลยเหมือนกัน

สาราการประเรียนที่อยู่ตรงนั้นก็ได้รับความเสียหาย

แต่ทีนี้ชาวบ้านประหลาดใจค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าพระพุทธรูปที่อยู่ในสาลาเนี่ย
โดยเฉพาะหลวงปู่ทวดขนาดหน้าตัก สามสิบเก้า นิ้ว
ที่สูงประมาณเมตรกว่าเนี่ยนะคะ
มีรอยถลอกที่บริเวณหน้าตักเล็กน้อย
แล้วก็รูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช
ขนาดหน้าตักสามสิบเก้าเซนติเมตรเนี่ย
ก็ที่ปลายปอกดาบหักเสียหายเล็กน้อยเหมือนกัน

ทีนี้จากการตรวจสอบรถเครนนี้ค่ะ
ทะเบียน หกสี่ หนึ่งห้าสี่เจ็ด กรุงเทพมหานคร

หน้ารถปักลงไปกับพื้นเลยค่ะ
ส่วนคานเครนเนี่ยส่วนที่มันยื่นมาเนี่ย

ล้มไปทับสาราการประเรียน
ปล่องเมนก็ล้มอีกเหมือนกันค่ะไปทับสาราการประเรียนแตกพังเสียหาย
ชาวบ้านพระสามเณรที่อยู่ในวัดเนี่ยนะ
ต้องช่วยกันเก็บพวกเศษปูนเศษไม้ของที่เสียหายออกจากจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องกู้รถเครนคันนี้กู้ป่องเมนนะฮะ
ค่ะเคลียร์พื้นที่ด้วยนะคะรวมถึงก็ยกรูปหล่อ
สมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชแล้วก็หลวงปู่ทวดเนี่ย
ออกจากจุดที่เกิดเหตุไปประดิษฐานชั่วคราวในที่ที่ปลอดภัยก่อน
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นอาถรรพ์ของเจ้าเปลว
หรือว่าเจ้าที่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลป่าช้าอยู่
ใช่นะฮะเขาบอกว่ามีความเชื่อแต่โบราณนะ
บอกว่าหากจะรื้อเมนหรือว่าเตาเผาศพเก่าที่ผ่านการใช้งานมานานแล้ว
เผาผีมาเยอะแล้วต้องประกอบพิธีเส้นไหว้
สังเวยด้วยเครื่องเส้นไหว้อาหารคาวหวาน
ก่อนจะเริ่มต้นลื้อถอนเปลี่ยนแปลงปริมณฑลของป่าช้า
แต่ชาวบ้านบอกว่าการบรื้อถอนที่เกิดขึ้นนั้น
ไม่น่าจะประกอบพิธีกรรมอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ไปขอขมาหรือบอกกล่าวต่อเจ้าที่ป่าช้าหรือเปล่า
ค่ะทีนี้ก็เลยต้องไปถามพระครูสมุพิสิทธิ์อาณาลโย
เจ้าอาวาสวัดคงคาเลียบเนี่ยนะคะ
คือท่านเจ้าอาวาสท่านจะปรับปรุงพื้นที่วัด
แล้วก็มีการว่าจ้างรถเครนของทางบริษัทเอกชนมาลื้อถอนเมน
คือเมนนี้คือใช้มานานแล้วค่ะ

กว่าปีแล้วก็ต้องการจะเปิดพื้นที่ทำประโยชน์อย่างอื่น
แล้วก็จัดบริเวณป่าช้าใหม่ให้อยู่เยื้องไปหลังวัดห่างจากเขตพุทธาวาส
ก็เตรียมสร้างเมนหลังใหม่ก็เลยจะต้องลื้อถอนเมนหลังเก่า
แต่ทีนี้เนี่ยอันนี้ท่านเจ้าอาวาสบอกนะ
บอกว่าก่อนจะรื้อเมนเนี่ยมีการทำพิธีขอขมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ท่านเจ้าอาวาสให้ข้อมูลนะคะ
แล้วก็การรื้อเมนรื้อปล่องเมนเนี่ย

เพราะว่าจุดเดิมสร้างขวางตะวัน
อันนี้มันเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่ไงว่า
ถ้าเกิดว่าไปสร้างขวางตะวันมันจะไม่ดี
หลายคนอาจจะเอาง่ายไม่ถูกห่วงจุ้ยค่ะคุณผู้ชม
แล้วเขาก็มีงบประมาณในการสร้างเมนใหม่ประมาณสามล้านกว่าบาท
แต่ว่าพอมันเกิดความเสียหายแบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็เขาประเมินเบื้องต้นว่าความเสียหายเนี่ย

คือสาราเมนหรือว่าปล่องเมนเนี่ย

แต่ว่าสาราการประเรียนต้องซ่อมแซมอีกสองแสนนะครับ

มันกลายเป็นว่ารถเครนที่เตรียมโยงสายสลิง

พอมันเกิดแรงกระแทกก็ควบคุมทิศทางไม่ได้

แล้วมันล้มผิดทิศนะฮะ ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้คนที่ขับรถเครน
ก็คือนายประเสริฐ
ชูแสงอายุห้าสิบเก้าปี

มันมาจากความสะเพรา

หนักสี่สิบตัน อ๋อคำนวณตรงนี้ผิด

มันไม่น่าจะหนักเท่านั้น เออแต่จริงแล้วมัน
หนักสี่สิบคือมันหนักมากกว่ารถเครนอีก

ขอบปล่องให้มันหลุดจากตัวเมนก่อนไง

ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

ประสานรถเครนมาอีกหลายคันเลยเพื่อรื้อ
แล้วก็แก้ปัญหาให้กับทางวัดแล้ว
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้มีใครได้รับอันตราย
ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ